คุณผู้ชมฮะช่วงนี้การเมืองต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริงนะฮะ
เรื่องของการเตรียมที่จะหาเสียงเลือกตั้งกันนะครับ
และวันนี้จับตาที่ประชุมคอรมอล
ว่าจะมีการเสนอชื่อของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์นะฮะ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เขาบอกว่าเพื่ออะไรรู้ไหมช่วยเกมการเมือง

อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อะไรอะไรที่เคยกระมิดกระเมียนไว้อะไรอะไรที่เคยปฏิเสธมาก่อน อะไรอะไรที่เคยบอกกันนักข่าวว่านักข่าวคิดเอาเอง เขียนเองคิดเอง แต่ว่าสุดท้าย เรื่องเหล่านั้นมันก็โผล่ขึ้นมาทีหลัง และก็เป็นเรื่องจริงทุกที สังเกตดูไหมครับ
นี่เป็นอาการของ คนที่อยากทำงานการเมือง แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ยังไม่ดักทำอะไรให้มันโจ่งแจ้งก็เกิดกระภาพกระมิดกระเมียน เป็นอาการของคนที่ ที่ต้องการจะมีอำนาจ แต่ว่า ไม่อยากจะแสดงตัวให้ชัดเจนก็กระมิดกระเมียน แล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายขึ้นมาก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละครับ

ประยุทธ์นี่เราก็ทราบอยู่แล้ว ว่าสุดท้ายหนีไม่พ้นหรอกครับ ที่จะต้องแสดงตนออกมาว่าจะไปเป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เป็นหัวหน้าพรรคอยู่
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนั้นเนี่ย วันนี้ประชุมครม.นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็จะเอาชื่อของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ให้ครม.รับทราบผ่านครม.ในตำแหน่ง เลขาธิการนายก ซึ่งสลับกับดร.ดิษทัศน์โหตรกิจ ที่เป็นเลขาธิการนายกแล้วไปเป็น ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
สลับกันว่าอย่างนั้นเถอะ ฉะนั้นก็ก็เป็นไปอย่างที่นักข่าวเขาเขารู้มานั่นแหละครับก็ชัดเจนตามนั้น ถึงแม้ว่าจะมีการปฏิเสธถึงแม้ว่าจะมีการกระมิดกระเมียนถึงแม้จะบอกว่านักข่าวไปคิดเอาเองเขียนไปเองแต่สุดท้ายก็เป็นทางนั้นมีคำถามว่า เหลือเวลาอีก สองสาม เดือนของรัฐบาล หรืออาจจะน้อยกว่านั้น
ถ้ายุบสภาก่อน ทำไมต้องเปลี่ยนตัวเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี ทำไมต้องเปลี่ยนตัว
ดรดิสทัตโหตรกิจ ให้พ้นตำแหน่งหน้าที่เลขา
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีใครปลีบ่นว่า
ดรดิษทัศน์ทำงานไม่ดีท่านก็ทำงานของท่านสมบูรณ์แบบ
ในฐานะเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ตอบได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
เรื่องการเมืองแท้เลยครับ ตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นขุนพลคู่กายของนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นคนที่จะต้องอยู่
ใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีเอาง่ายๆสถานที่ทำงานของเลขาธิการนายกเนี่ย
นายกเนี่ยนั่งอยู่บนตึกไทยคู่ฟ้ารองนายกเนี่ยจะไปนั่งอยู่ตึกกองบัญชาการ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็จะไปนั่งอยู่ตึกกองบัญชาการ
มีตำแหน่งเดียวเท่านั้นแหละครับที่นั่งอยู่ ติดกับนายกรัฐมนตรี
ห้องใกล้กันคือตำแหน่งเลขาธิการนายก
เพราะว่าเป็นขุนพลคู่กายอย่างที่ว่า ฉะนั้น อำนาจ ศูนย์กลางของอำนาจ
ก็ เลขาธิการนายกก็จะรับช่วง ต่อจากนายกรัฐมนตรี
เพื่อประสานสั่งการไปถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ไปถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปถึง ค่าราชการประจำที่เกี่ยวข้อง
ผ่านศูนย์กลางคือเลขาธิการนายก
ฉะนั้นถ้าจะประสานงานสั่งการเรื่องการเมือง
คนเป็นเลขาธิการนายกจะต้องเป็นมือเก่าครับ
ต้องเก๋าและเนียน ถ้าไม่เก๋าไม่เนียนมีปัญหา
เพราะว่ามันจะก้ำกึ่งกันระหว่างการล้ำเส้น
ใช้อำนาจล้ำเส้นไปก้าวไก่ทางการเมือง

คุณพีรพันธ์ก็เข้ามาในจังหวะนี้
ในจังหวะที่การเมืองกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
ในอดีตเนี่ย เลขาธิการนายก มีความทรงพลัง
และใช้พลังเป็น เรียกว่าเขาใช้กัน เป็นเอาว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
บางช่วงเนี่ยเขาบอกว่าเลขาธิการนายกเนี่ย เป็นนายกน้อย
เป็นนายกน้อย เพราะ ทั้งข้าราชการประจำและฝ่ายการเมืองเกรงใจ
ถ้ายกตัวอย่างก็เช่นตอนที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
มีเลขาธิการสองคนสองช่วง ช่วงหนึ่งพลตรีจำลองศรีเมือง
ช่วงหนึ่งนาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริ
ช่วงของพลอากาศนาวากาตรีประสงค์สุนสิรินี่แหละครับ
ที่ทำให้เห็นว่าบทบาทของเลขาธิการนายกเนี่ยที่เขาเรียกกันว่านายกน้อยเนี่ย
เพราะ คุณประสงค์ นาวากาตรีประสงค์ท่านเคยเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงมาก่อน
มีความเชี่ยวกรากมาในเรื่องข้อมูล นักการเมืองก็เกรงใจ
ข้าราชการประจำก็เกรงใจเพราะท่านมีข้อมูลเยอะดีไม่ดีท่านแฉขึ้นมาแล้วยุ่ง
คุณประสงค์ที่ถูกเรียกกันว่านายกน้อยก็เพราะว่ามีอำนาจมาก
แล้วตอนหลังต่อมาเนี่ย เขาก็เรียกกันว่าคอรมอน้อย เพราะอะไรครับ
เวลาประชุมคอรมอ ถ้ามีเรื่องสำคัญสำคัญที่เป็นนโยบายสำคัญสำคัญ
แล้วนโยบายนั้นเนี่ยจะต้องนำไปส่งต่อให้ฝ่ายประจำเป็นคนรับ ไปดำเนินการ
วันอังคารประชุมคอรมอวันรุ่งขึ้นหรือสองวันสามวันต่อมา
นาวากาตรีประสงค์ในฐานะเลขาธิการนายกเชิญปลัดกระทรวงและอธิบดีที่เกี่ยวข้อง มาประชุม
เขาเรียกกันว่าคอรมอน้อยไงครับ มาประชุมเพื่อ อธิบายขยายผลถึงแนวทางปฏิบัติในฐานะที่ฝ่ายข้าราชการประจำ
ข้าราชการการเมืองรัฐมนตรีว่าไปแต่พอลงมาถึงข้าราชการประจำแนวทางจะต้องทำกันยังไงต้องประสานกันยังไงปลัดกระทรวงนี้ต้องประสานกับปลัดกระทรวงนี้อธิบดีไหนเข้ามาเกี่ยวข้องคุณประสงค์จัดการหมด
จากซึ่งเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ แล้วก็เป็นที่รู้ว่ารวมไทยสร้างชาตินี่แหละ
จะเป็นพรรคที่จะส่ง ชื่อของพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ก็มีความเกี่ยวข้องกันชัดเจน
ฉะนั้นจึงเป็นเหตุต้องเปลี่ยนตัวให้คุณพีรพันธ์มามีอีกอำนาจหนึ่งในฐานะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เราจึงจำเป็นต้องดูบทบาทของคุณพีรพันธ์ครับ ว่าการใช้อำนาจในทางการเมืองที่มันก้ำกึ่งกับอำนาจของฝ่ายประจำมันมีอะไรที่จะ ที่จะเชื่อมกันยังไง

เพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามันเกิดการล้ำเส้น มันจะกลายเป็นบูมแมลงกลับมา
นี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังและคอยจับตามอง ว่าสุดท้าย คุณพีรพันธ์ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกับตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะต้องรับช่วง ช่วยกันคิดช่วยกันทำเป็นขุนพลคู่กาย มันจะมีผล ต่อ ต่อการเดินหน้าหาเสียงยังไง มันจะมีผลต่อการเลือกตั้งยังไง
อันนี้เป็นเรื่องจับตามอง แต่ต้องบอกไว้นะครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้ เขาจับตามองกันมาก
ความสุจริตยุติธรรม มีมากน้อยแค่ไหน
ในกระบวนการของการเลือกตั้ง กกต ทำงานอย่างเข้มแข็งแข็งขันแค่ไหน
การหาเสียงเลือกตั้ง เป็นยังไงการนับคะแนนการเลือกตั้งเป็นยังไงผลการเลือกตั้งออกมาแล้วจะเป็นยังไง
มีคนคิดกันเยอะเลยครับว่าดีไม่ดีเนี่ย ถ้าเห็นผลเลือกตั้ง ว่าไม่สามารถที่จะสืบทอดอำนาจได้เก่า การเลือกตั้งก็จะมีเหตุให้เป็นโมฆะ
ก็คนคิดกันเยอะครับ อันนี้แหละเป็นเรื่องที่ต้องระวัง เสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยคือ กติกาการเลือกตั้งมีความเที่ยงธรรม การจัดการบริหารการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรม การเลือกตั้งเดินหน้าไปด้วยความสุจริตเรียกเที่ยงธรรมนั่นคือเสน่ห์
แต่ถ้าในมุมกลับ การเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยการคดโกงเต็มไปด้วยความไม่สุจริตเต็มไปด้วยความเอาเปรียบ การเลือกตั้งก็เป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีเสน่ห์ แล้วมันจะนำผลไปทำให้ผู้ชนะการเลือกตั้งถึงแม้มาจะเป็นรัฐบาลก็ไม่ราบรื่น
นี่คือสิ่งที่จะต้องเตือนไว้ว่า ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคราวนี้จะมีผลอะไรต่อการเมืองยังไงนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ